คุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่มันหือหานะคะ
เหมือนเรื่องราวในโลกโซเชียลที่คุณแม่ไปแอบส่องมานะคะคุณผู้ชม
เขาแชร์กันว่ามีคุณแม่คนหนึ่งเนี่ยคลอดลูกบนเรือคุณผู้ชม
หลายคนก็อาจจะตกออกตกใจว่าอุ๊ย ไปคลอดได้ยังไงที่นั่นนั่นน่ะสิ
นี่ค่ะเพจที่นี่มันสุราช วี สอง เขาโพสต์ข้อความพร้อมกับภาพระบุเอาไว้นะคะ
ระหว่างพาแม่ไปที่โรงพยาบาลเกาะสมุยแต่ได้คลอดระหว่างทาง เกาะเต่าเกาะพะงัน อ๋ อ
แล้วก็ระบุชื่อด้วยว่าเด็กชายมารีน คือตั้งชื่อตามเรือ แล้วก็มีการอวยพรให้สุขภาพแข็งแรงพร้อมทั้งขอบคุณพยาบาลที่ช่วยเหลือด้วยดูสิหน้าตา อ๋อ ครับ
น่ารักน่าช้างเล่นดูค่ะคือคนที่อาจจะไม่ได้ใกล้ชิดคุ้นเคยกับเรื่องของการมีคนที่แบบตั้งท้องคลอดลูกเนี่ยอาจจะตื่นเต้นว่าอุ๊ยทำไมไปคลอดบนเรือได้นะคะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยการสัญจรการเดินทางทางเรืออาจจะยากหน่อยเหมือนมันโครงเคลงอะไรอย่างเงี้เนี่ยนะคะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วก็คลอดได้อย่างปลอดภัยทั้งคุณแม่คุณลูกแบบนี้ก็ต้องขอชื่นชมคุณพยาบาลที่สามารถทำหน้าที่ในการทำคลอดให้กับคุณแม่คุณลูกได้อย่างสำเร็จนะคะแล้วก็แสดงความยินดีกับครอบครัวนี้ด้วย
สามพันหกร้อยสี่สิบ กรัม เขาก็ใช้ตัวเลขนี้แหละในการไปเสี่ยงโชค
มันจะหลายเลขเกินไปไหมคะมันจะมีเลขสั้นตรงนี้ไหมคะคุณ
เป็นเลขของเรือ คือถ้าเป็นรถเนี่ยครับ
จะดูทะเบียนรถใช่ไหมคะ แต่ว่าเรือนี้ก็ดูเลขเรือ ใช่
แล้วมีคนนี้ค่ะคอมเมนต์มาแบบโอ้โหตีความให้เลย
เด็กคือหนึ่งน้ำคือเจ็ดเกิดคือเก้าก็ว่ากันไป
ท็อปคณิตศาสตร์นะคะ โอ้โห

แต่ก็ไม่รู้นะว่ามันมีที่มายังไงเนี่ย

ตัวเลขครบครบละครบเก้าหลักละ
เอาเป็นว่าเรื่องของการเกิดมาของน้องมารีนเนี่ย

ก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่โชคดีเลยนะ
ได้เกิดกลางทะเลแบบนี้เลยนะคะ